บาวแดงแจกต่ออีกร้อยคัน
เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ต่อยอดสร้างอาชีพ
ดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค

ร้อยคันต่อไปอาจเป็นของคุณ

พระเอกในหนังใหญ่

อะไรอะไรอะไร ไอ้กินเหรอ

ลืมไปน้องเขาฝากซื้อ

พี่นะ นี่แหละเลขที่หนูตามหาขอบคุณพี่ๆนะคะ รอ จ้าโชคดี
เท่ๆนี่หลิวเต้าหัวในพระเอกในเรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะมันต้องอย่างนี้

แต่ผมจะบอกให้นะจริงก็เคยมีผู้หญิงตามกรี๊ดผมนะ
ผมไปไปเที่ยวอาบอบนวดมา
สาวนวดกรี๊ดผมเป็นแถว

เดินออกมายังไม่จ่ายตังค์อะดิ โอ้ยไม่ได้คิดอย่างเดียว
จิตใจคุณทำด้วยอะไร พูดเล่นพูด

เรื่องนี้เรื่องจริงเลยนะจะบอกให้ว่าตอนนี้มันถึงเรื่องที่ให้กรี๊ดกันแบบต่อเนื่อง
ยาวไปจนถึงสิ้นปี
นี่แหละคือเป็นวันแรกที่คาราบาลแดง
บาวแดงเขาจะจับแจกมอไซค์ต่อเนื่องร้อยคัน
หลังจากประกาศแจกต่อไม่รอแล้วนะ
กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ

กลางดงดังเดือนสิ้นเดือนต้นเดือนอะไรยังไง
เจอกับเราได้เพราะเขาแจกทุกวัน
ใช่แล้วค่ะเรื่องตัวเลขนี้ก็ปล่อยไปนะ
เรารอได้ช่วงบ่ายเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อแต่ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้ว
เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
เพราะอย่างที่บอกว่าเขาแจกต่อ หนึ่งร้อย คันยันสิ้นปี
จับจริงแจกจริงนะคะ
งั้นวันนี้เราเริ่มสตาร์ทคันที่หนึ่งร้อยเอ็ดกันเลย
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปลุ้นกันเลย

อยากได้

โกยเลย สูงสูงเลยสูงเลย โกยอีกค่ะโกยอีกค่ะโกยอีกโกยอีกโกยเลยโกยเลยสูง
งเลยค่ะโกยได้อีกโกยได้อีกค่ะเอาให้ทั่วถึงไปเล
มาเลย โอ้โหฝาเยอะมากโกยไปเลยโกยอีกลุ้นกันค่ะจะได้
ผู้โชคดีมาจากไหนแล้ว และผู้โชคดี

คุณสุภศักดิ์นนกลางจากจังหวัดนครราชศรีมา
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
บ ยินดีด้วยกับผู้โชคดีคันที่หนึ่งร้อยหนึ่งในวันนี้นะคะ
ในรายการตลอดข่าวทุกวันค่ะ
เอาจริงนะนี่แหละคือสิ่งที่คาราบาลแดงเขาตั้งใจ
ที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ
ถูกต้องและที่สำคัญนะยังคงยืนราคาที่สิบบาทเหมือนเดิม
ได้ลุ้นทองล้านด้วยได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์ด้วย
ดีจริง ๆ เลยนะคะ ส่วนกติกาก็เหมือนเดิมค่ะ เขียนบีบส่ง ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดแล้วก็ไปดูกติกากันเลย ครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาว
แดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้ว
เขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้ง
แต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ทำให้ถูกกติกากันด้วยนะพี่น้อง
ค่ะส่วนบ่ายนี้ขอให้โชคดีได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าทุกคนนะคะ
มีลางว่างวดนี้จะโชคดียังไงก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวกลับไปหาอะไรดีในรายการตลอดข่าวกันต่อค่ะ